ทีนี้มาดูเรื่องของแม่น้ำหนึ่งกันหน่อยนะคะ
แม่น้ำหนึ่งเลิกสามีปิดฉากรักสี่ปี

ก่อนหน้านี้เธอโพสต์อะไรแปลกเช่น
โพสต์ภาพลูกกับตัวเธอลูกสามคนกับตัวเธอ

แล้วก็ขึ้นแคปชั่นลักษณะว่า
แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว

ใช่แฟนคลับเขาก็เลยเออแปลกนะ

ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันแปลกนะ
แม่น้ำหนึ่งตอบนะคะตอบในคอมเมนต์ก่อน
บอกว่าหนึ่งเลิกกับรุ่งแล้วแต่เราจบกันด้วยดี
และเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูก
นี่ค่ะนี่คืองานแต่งของเธอ
ใช่ค่ะ ครับ อะทีนี้พอไปตอบในคอมเมนต์แล้วเนี่ย
ก็ยังมีคำถามต่อชาวเน็ตเขาขี้สงสัย
ก็ถามต่อเธอก็ต้องอะไหนก็ไหนละ
เธอบอกว่ารุ่งก็คือสามีหนึ่งอยู่กินกันมาสี่ปี
แยกทางกันจบกันได้ด้วยดีแต่ยังมีความรักต่อกัน
นี่ตอนที่เธอมีการไลฟ์สดนะเธอบอกว่าคือเรายังมีความรักต่อกัน
หนึ่งก็รักรุ่งมากรุ่งเองก็รักหนึ่งมาก
แต่ชาวเน็ตก็ถามว่าเอาต่างคนต่างรักกันแล้วทำไมถึงเลิกกันอะ อืม
คุณหนึ่งตอบหรือเปล่าคุณผู้ชมอยากให้ไปไปดูตอนเธอไลฟ์สดกันหน่อยนะคะ เรื่องจริงนะคะที่หนึ่งกับเขาจบความสัมพันธ์กันแล้วนะแล้วก็จะไปหย่ากันในอาทิตย์หน้าก็คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับลูกสามคนนะคะเป็นคุณคุณแม่ลูกสามนะคะที่ เป็นคุณแม่ลูกสาม อวยอยู่เด้อ ที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้คำว่า
เขาเป็นพ่อที่ดีของลูก เขาเป็นสามีที่ดีของหนึ่ง อาจจะมีเรื่องที่มันทำให้หนึ่งจะต้อง
น้อยใจเสียใจในตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมา
แต่หนึ่งก็รักเขามากและเขาก็รักหนึ่งมากเช่นเดียวกัน
เราต่างคนเราเลิกกันด้วยความรักนะคะเราไม่ได้เลิกกันด้วยความเกลียดชัง
งงไหม เลิกกันด้วยความรัก
แต่บางคู่ก็เป็นอย่างนี้จริงนะมันอยู่กันไม่ได้ แต่ไม่ได้เกลียดกัน
เรื่องนี้หรือเปล่าที่ทำให้แม่แม่น้ำหนึ่งอาจจะไม่มีสมาธิแล้วก็ทำให้แบบหลุด เลขหลุดมาหลายงวด
นะคุณ พี่วิเคราะห์ล้ำลึกมาก
อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ
แต่จะเป็นแม่ที่ดีของลูกแล้วก็เป็นพ่อที่ดีของลูก
แล้วเลิกแล้วจะเลิกให้ด้วยไหม
นี่คุณผู้ชมประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ

ทีนี้มีคนไปดูตอนที่เธอแต่งงานกับคุณรุ่ง
พยายามไปเสาะแสะหาเลขนะคะ
ช่วงต้นปีที่ผ่านมาของปี
กุมภาพันธ์มีสินสอดเป็นเงิน แปดล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
ทองคำแท่งหนักแปดสิบแปดอยู่กินกันก่อนแต่งงานเธอบอกแบบนี้นะคะ
คือเธอก็ไม่ได้ปิดบังนะคะแล้วก็วันเกิดของแม่น้ำหนึ่งคือสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อย
ปัจจุบันอายุยี่สิบแปดนี่แหละค่ะเป็นเลขที่แฟนคลับเขารวบรวมกันมา
เขาชอบเลขแปดเหรอ คือไม่รู้ว่าชอบเลขแปดหรือ
คุณรู้ไหมว่าทำไมผมหันไปมองคุณสองคน

คุณจำรถเอาผาดที่ชนเมื่อกี้ได้ไหม
ฟองเบียร์แปดแปดแปด สองขอไข่ขอไข่แล้วก็

แล้วแต่ความเชื่อ นะฮะไม่ได้บอกไม่ได้ใบ้ไม่ได้ให้เลขอะไร เออ

แค่สองคนเขาเลขตรงกันเฉยนะคะ